เดี๋ยวพาไปเที่ยวกันก่อนดีกว่า
หน้าหนาวแบบนี้สถานที่ท่องเที่ยวสวยในประเทศไทยของเราเนี่ยมีเยอะมากเลยนะคะ
รวมไปถึงใครที่ยังไม่มีไอเดียพาคุณพ่อไปไหนแนะนำเลยจังหวัดอุบลราชธานีพาไปเที่ยวที่โขงเจียม
เอาใจคนที่ชอบเที่ยวสายธรรมชาติเลยรับรองว่าฟินมากแน่นอนนะคะ
เราจะเห็นหุบเขาฝั่งประเทศลาวด้วยนะคะคุณลองมองดูนะคะ
แล้วก็มีการปรับภูมิทัศน์ให้โดดเด่นสวยงาม
นางนภาณรีโตแสงประธานชมรมท่องเที่ยวและอนุรักษ์โขงเจียมบอกว่า
มีแนวคิดในการนำวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวโขงเจียม
ประยุกต์เข้ากับการท่องเที่ยวสมัยใหม่
ประกอบกับการเปิดให้มีมุมร้านกาแฟ
อย่างเช่นร้านนี้การละครั้งหนึ่ง
เครื่องมือเครื่องใช้การทำมาหากินของชาวริมฝั่งแม่น้ำโขง
ซึ่งจะเป็นการสะท้อนให้เห็นวิถีชีวิตภูมิปัญญาของชาวบ้าน
และก็ยังถูกจัดให้เป็นศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาด้วย
มีการทอผ้านะคะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นผ้าไฟล์
อุบลรัชธานีเขาก็ขึ้นชื่อกันค่ะ
เราทำตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยค่ะ คือเราให้คนไปปลูกฝ้าย
จริงแล้วเขาก็ปลูกฝ้ายกันอยู่แล้วนะคะเขาปลูกฝ้ายริมฝั่งโขง
เราก็เห็นว่าเออนี่คือสิ่งที่เขาทำกันมานะ ดึงขึ้นมาให้ดูมีความเก๋ไก๋ขึ้นมา
โดยที่เอามาเติมผสมกับการทอผ้า แล้วก็เอามาทำร้านกาแฟ
ว่าโอ้ถ้าเกิดดูผ้าดูทอผ้าอย่างเดียวไม่น่าที่จะสนุก
ทำไมเราไม่ให้ได้บรรยากาศว่าจิบกาแฟไปด้วย รสอร่อย
กับการมองที่เห็นชาวบ้านทอผ้า มันยิ่งได้อรรถรสมากขึ้นค่ะ
ก็เลยคิดว่าสิ่งเหล่านี้เราน่าที่จะเอามาผสมผสาน
คือได้ไปเที่ยวนะจิบกาแฟแล้วก็ดูวิถีชีวิตชาวบ้าน
ถูกต้องแล้วนะคะแล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขาปลูกฝ้ายกันริมแม่น้ำโขงนะคะ
จากจะได้จิบกาแฟสัมผัสบรรยากาศวิถีชีวิตของชาวโขงเจียมแล้ว
ก็ยังได้เลือกซื้อผ้าทอจากฝีมือชาวบ้าน
ไปถึงสินค้าแฮนดเมสต่างนี่มากมายเลย
ซื้อกลับไปฝากเป็นของที่ระลึกได้ด้วยนะคะ
ส่วนในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะมีการแสดงด้วย
มีการแสดงแคนพินอีสานที่จะบันเลงให้ฟังกันแบบสดเลย

สำหรับผู้ที่อยากจะไปสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้นะคะ
ก็ไปกันได้ที่ร้านการละครั้งหนึ่งค่ะ
เขตเทศบาลตำบลโขงเจียมอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองนะคะ
อีกหนึ่งสถานที่ที่อยากแนะนำให้ไปกัน
พวกเราก็เคยไปกันแล้วนะครับที่อุบลราชธานีแล้วก็เนี่ย
แหละครับฝั่งแม่น้ำโขงเจียมนะ
ไปแล้วเนี่ยแนะนำอีกอย่างคือควรจะไปทานปลาแม่น้ำด้วย
ปลาแม่น้ำโขงเนี่ยเขาดังเขาขึ้นชื่อมากแล้วก็สดใหม่มากเลยนะคะ ถูกต้องครับ